สื่อสื่อก็มีความเข้าใจ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และผม
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนข้าราชการทหารตำรวจ

ก็ถือว่าเป็นบทเรียนด้วยกันทั้ง ประเทศ
ครับและเหตุการณ์นี้ก็ ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก
กองทัพบกก็ได้แสดงความเสียใจ

อย่างว่าครับในสื่อทั้ง สื่อออนไลน์ นะครับในโซเชียล
ก็ยังมีวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ก็เป็นเรื่องปกติ
ที่ เราก็ทำใจกันมานานแล้ว

ก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสื่อที่เสนอข่าว
แล้วก็เมื่อวานผมรู้สึกประหลาดใจที่
การป้อนคำถามของสื่อนั้นถือว่า

ผิดคาดนะฮะ สื่อมาเมื่อวานก็เจ็ดแปดสิบคนนะครับ

มากกว่าเรื่องให้มาเป็น
ประเด็นเรื่องการเมือง นะก็ต้องขอขอบคุณ

เป็น พระราชทานสวดพระอภิธรรมศพพระราชทาน

ผบครับหลังจากที่ได้ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงจุดประสงค์ของกองทัพบกในการทำงานของกองทัพบกแล้วท่านรู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมครับ หรือยังไง
ก็สบายใจครับแต่ทุกคนก็ต้อง พร้อมที่จะรับ

แต่เมื่อคืนเมื่อวานก็ได้สั่งการไปให้ไปหาระบบมา แล้วก็จะควบคุมโดย สำนักงานผู้บัญชาการทหารบก นะครับจะจัดคนไป ท่านเอง อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า ก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นก็คงจะ
เป็นตามเวลาราชการ แปดโมงถึง สี่โมงครึ่ง
พูดตามความเป็นจริงนะครับก็คือจันทร์ถึงศุกร์
แต่สิ่งที่ทหารทุกนายที่ถูกเอาเปรียบ
ก็จะต้องรายงานยศชื่อตำแหน่งสังกัด
ครับและรับรองว่าเป็นความลับนะครับ
ซึ่งมันก็เป็นนิมิตหมายอันดี
เมื่อคืนนี้ก็มีคน หาเบอร์ผมจากไหน

แล้วก็ให้ ดำเนินการ เขาไปดู

ฮะ คือ ถ้าเขาต้องแจ้งยศ ชื่อตำแหน่งสังกัดหมายเลข ประจำตัว ครับ เพื่อเราจะได้ตรวจสอบได้ว่าหนึ่งบุคคลที่แจ้งนั้นเป็นมีตัว ตนจริง นะครับถ้า ไม่ใช่ ว่า อ่า ผลกระทบที่เกิดกับตัวเอง ใคร อ่า
ท่านโทรเข้ามาแจ้งที่ call center แล้วท่านไม่ใช่ท่านโกหก ท่านถูกดำเนินการ อ่า

ก็กำลังเซ็นระบบอยู่
ผมว่าวันจันทร์เนี่ยน่าจะเปิดใช้งานได้
นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบตามเวลาราชการ
หลังจากนั้นก็จะเป็นระบบอัตโนมัติ
เมื่อกี้นี้ท่านบอกว่าท่านนายกมีความเป็นห่วงตัวท่านเอง
เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานในส่วนของกองทัพบก
ท่านให้ข้อแนะนำอะไรไหมครับในฐานะที่เป็นอดีตผู้จัดการ
ท่านก็บอกว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับแก้
ให้มัน ทันยุคทันเหตุการณ์นะครับ ก็ยอมรับว่ากองทัพเป็นเป้าหมาย
ผมเองก็เป็นเป้าหมายเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้น การที่ผู้บังคับบัญชา ต้องทำตัวเป็นตัวอย่าง
นะครับไม่ใช่บังคับแต่คนอื่นผมพูดอยู่เสมอว่าต้องบังคับตัวเองด้วย
ถ้าวันนี้ท่านไม่บังคับตัวเองให้อยู่ในกรอบในระเบียบในวินัย ครับ
ไม่พัฒนาคุณภาพความรู้สมรรถภาพร่างกาย

มีหลายอย่างครับเรื่องทุกอย่างนี้ออกออกไปล่วงหน้านี้ก่อนแล้ว
เรื่องการทดสอบร่างกาย คนนี้ก็เป็นจริงเป็นจัง อืมครับ
ต่อไปนี้คนจะเป็นผู้พันผู้การต้องไปสอบโทอีก
คนแรกนี่ก็จ่ายตังค์ให้ทั่วประเทศ นะออกค่าสมัครให้
ท่านต้องพัฒนาความรู้ ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจไม่ได้ไปจบต่างประเทศ
แต่ผมพยายามจะสื่อสารนะครับ ทางให้กับต่างประเทศ
เพื่อประหยัดเวลานะครับแล้วก็ให้เขารู้ว่าเราก็พยายามที่จะพูด
ต่อไปนี้มีสองห้องสามห้อง นะฮะก็จะเรียนเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษตั้งแต่เรียนในร้อย
ก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ผ่านทดสอบร่างกายเข้าโรงเรียนในสิบเลยไม่ต้องสอบ
สอบแบบผ่านๆสอบดูว่าอ่านออกเขียนได้นะครับ คุณวุฒิม หก
ก็พยายามทำเต็มที่ ในทุกๆเรื่อง

ถามที่ถามไปหลายเรื่องแล้วแต่ว่าไม่ได้โฆษณา

คือขั้นตอนก็เราจะเอา

เป็นสวัสดิการ ของกองทัพบกดั้งเดิม

จะดำเนินการเริ่มที่ไหนบ้างนะฮะ

แล้วก็สนามมวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทำเป็น สวัสดิการเชิงพาณิชย์
ซึ่งไปตามกฎหมายของกระทรวงการคลัง

บ่งให้เป็นกลับเป็นสวัสดิการของระบบ ซึ่งก็จะมาเข้ากองทุนสวัสดิการของระบบ นะครับ คือหลักการ
หลักการบริหารการจัดการนี่เราใช้ใช้เอกชนหรืออะไรเป็นลักษณะนั้นมากกว่าที่จะใช้ทหาร
เนื่องจากว่าความเป็นมืออาชีพ เราไม่ได้เรียนการโรงแรมมา อ่า อ่า
เราไม่ได้เรียน การบริหารจัดการเรื่องสนามมวยมาสนามกอล์ฟมานะครับการบริหารจัดการอ่า
แต่เรายังมีบุคลากรที่ยังไป ทำงานอยู่ นะครับ อะไรที่ไม่ดีผมผมยอมรับแต่อย่ามาตีซ้ำตีซ้อน นะ อ่า คนพวกนี้อืม
ผมแก้แล้วไม่ให้ผมไม่ทำไม่ให้ผมพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำ
คุณไปถามดูได้ในกองทัพบกนั้นว่าสิ่งที่ผมทำนั้น ผมก็ยอมรับไม่ใช่แค่ สิ่งที่มันผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนอกกองทัพบก
สิ่งที่มันผิดพลาด สิ่งที่ผมแก้ไขในกองทัพบกและผมต้องแบกรับ ผลกระทบจากกำลังพลนะครับที่ทั้งไม่พอใจ
ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะวัตถุประสงค์คือ
บกต้องอยู่ ผบคะแล้วกำลังคนที่เขาแบบว่าต้องเปลี่ยนที่ทำงานต้องกลับหน่วยอะไรอย่างนี้เนี่ยได้ อ๋อมันส่วนน้อย
มันส่วนน้อย เช่นกำลังพลที่ไปช่วยราชการอยู่ที่ยกตัวอย่างสวนสน คุณมีตำแหน่ง คุณมีเงินเดือนอยู่แล้ว คุณต้องกลับมาทำงานที่เดิม นะครับ ไม่ใช่คุณทำงาน สองแห่งสามแห่ง นะครับ
ก็จะทำทุกอย่างให้มัน สะอาดโปร่งใสนะครับแล้วก็เป็นไปตามระเบียบไปตามกฎหมายมากขึ้น
นั่นสิ่งที่แก้ นะผมรับ ผมรับผิดชอบและผมก็จะแก้ ให้ได้มากที่สุดก่อนที่ผมจะเกษียณ ผบคะอันนี้เป็นผลหนึ่ง
ผมแกล้งเนี่ยผมเป็นผู้ช่วย ผมจัดระเบียบเนี่ยผมเป็นผู้ช่วย
นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆดีแล้ว ถ้ามันยังหละหลวมอยู่
ก็เพิ่มไปนะครับการลงโทษกำลังพล
ก็เขาบอกแล้วกำลังพลของทัพบกมีมากมีมากก็ไม่เป็นไร

ทุกวันนี้การมาฝากเป็นนู่นเป็นนี่นี่
ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มี นะครับ อาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับ มีจดหมายหลุดมาบ้าง
ถือว่ากล้าหาญมากนะครับที่อุตส่าห์ไปทำ แต่ว่าผม พิจารณาถ้าไม่ดี คนเสนอรับผิดชอบ
ครับเพราะทุกวันนี้ทหารต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่มี ตามค่ายตามที่สื่อเคยเรียกตามที่ อะไรไม่มีแล้ว ครับกลุ่มนั้นกลุ่ม นี้อะไรพวก นั้นอะ
นะครับเมื่อวานนี้ถามนิดนึงที่ได้แถลงออกไปเนี่ย ดูภาพรวมของ คนเป็นยังไงบ้างครับ
ภรรยากับลูกก็ปิดไปเลย นะครับ ครับก็คือ อืม ไม่ต้องดู

เป็นผลกระทบจากผมซึ่งผมก็ถือว่าผมก็เลยต้องทำให้คนใกล้ชิดบุคคลใกล้ชิด
แต่ผมกลับมองว่าวิกฤตนี้ มันไม่ควรจะลืมไปง่าย ๆนะครับ
มองผลประโยชน์ของประเทศชาติความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก
อย่ามามุ่งแต่ คนนั้นดีคนนู้นเก่งคนนู้นไม่ดี
สิ่งไม่ดีก็ช่วยกันแนะนำแก้ไข
ก็คงจะมีเท่านี้ อ๋อผมมี กำลังใจอยู่แล้วครับเมื่อวานได้ มีกำลังใจ มา
ระบายได้ได้ไม่ให้ได้ระบายได้ผ่อนคลายในสิ่งตัวเอง
แล้วก็ได้แสดงความรับผิดชอบ นะ แล้วก็ในความแสดงความรับผิดชอบ
ลงเป็นตัวปากกานะครับ ก็ อย่างเงี้ยนะก็ต้องขอขอบคุณสื่อ นะครับ
เพื่อ ทำความเข้าใจนะครับว่าในต่างประเทศนั้นเขาบริหารจัดการกันอย่างไร นะครับ
ก็หลายๆสื่อก็ให้ คำ อะไรข้อเสนอแนะ ต่างๆที่ดีนะครับ
บางอย่างมันก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบขึ้นมา

เขาก็แนะนำวิธีการบริหารจัดการอะไร

มันเป็นเรื่อง ผมผม ผมอาจจะเป็นคนมีลมอ่อนไหว
กับเรื่องที่มันมีความ ละเอียดอ่อน
แล้วมัน มัน ความสูญเสีย
สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดก็คือการสูญเสีย ผู้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่าเขา พลทหารเมธี
เขาไม่ได้รับคือไม่มีใครกล่าวถึงเขา
ว่าเขาตายขณะปฏิบัติยืนยามรักษาการ
กลับไปมองว่ากองทัพหละหลวม
ผมถามว่าถ้าหละหลวมมันจะมียืนยานรักษาการอยู่ไหม
ผมถามว่าผู้สื่อข่าวผมเห็นหน้ากันทุกวัน
เดินเข้ามาหาผมผมจะรู้ไหมว่าผู้สื่อข่าวจะเอาปืนมายิงผม
คนทำงานอยู่ด้วยกัน เห็นหน้ากัน เห็นหน้ากันทุกวัน
ใครจะไปรู้ใครจะไปเฉลียวใจ
ในสื่อออนไลน์รู้จักเฉินหลงไหม
เฉินหลงเขาก็เขียนว่า เฉินหลงในวัย หกสิบห้า ปี
เฉินหลงก็ออกกำลังกายปฏิบัติภารกิจปกติต่างๆ
จะมีมากกว่านี้วงเล็บข้างล่าง อยากให้คนไทยอ่าน เอ่ออ่าน อ่านอะไรให้เกินแปดบรรทัด
คือคนอ่านแรกๆนี่นึกว่าเขาตายแล้วไง เข้าใจไหมแต่วงเล็บนะคือ สุดท้ายเนี่ย เขาบอกเขา อ๋อ ต้องต้องอ่านท้ายๆ
เช้าเขาก็ตื่นขึ้นมาตามเวลาที่นี่เป็นตามเวลาไทย
คือเขาเขาเขาเขาบอกในขณะที่เราเกิดเหตุการณ์นะครับ
เวลาอ่านอะไรอย่าอ่านแค่สามสี่บรรทัดแล้วก็ไม่อ่าน
นะครับ วงเล็บข้างล่างเขาก็เลยบอกว่าฝากถึงคนไทยด้วยว่า
เราดูอ่านข้อความ ไม่เกิน แปดบรรทัด ให้เกินแปดบรรทัด ให้ครบ ให้ครบ ให้ครบ